นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มอบนโยบายให้กับหัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการในการจัดทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โดยให้เน้นย้ำน้อมนำหลักการทรงงานและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตครับ
ชาติฉบับที่ สิบสอง นะครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขณะนี้อยู่ในบรรยากาศการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ขอให้ทุกคนน้อมนำหลักการทรงงานและพระราชดำรัฐของพระองค์
มาปฏิบัติเป็นแนวทางการทำงานและการใช้ชีวิต ผมก็อยากบอกทุกคนว่าให้พวกเราทุกคนระลึกอยู่เสมอว่าพระองค์ท่านไม่ได้ทรงจากพวกเราไปไหน ท่านจะอยู่ใน ผืนดินพื้นน้ำอากาศทุกอย่างที่ท่านทรงทำไว้เพื่อพวกเราทุกคนในการรักษาความสมดุลทางธรรมชาติ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาต่างๆไป
ทวนดูนะท่านจะอยู่ในทั้งสามอย่างนี้แหละนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพวกเราด้วยนะที่ท่านทรงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้
ให้อยู่กับคนไทยตราบนานเท่านาน
ต่างประเทศก็ดูอยู่ว่าประเทศไทยจะเดินหน้าไปอย่างไร
เราขัดแย้งประชาธิปไตยโลกไม่ได้ เพราะเราเป็นประเทศประชาธิปไตย
แต่เราจะทำอย่างไรให้ประชาธิปไตยเราเข้มแข็ง
เข้มแข็งแบบสากลและแบบไทยด้วยอย่างที่ประเทศไทยต้องการ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวนะครับว่าขณะนี้ประเทศกำลังถึงทางแยกที่จะตัดสินว่าจะล้มเหลวหรือมีอนาคตที่รุ่งโรจน์
ซึ่งอยู่ที่ทุกคนจะร่วมมือกันบูรณาการตามแนวทางประชารัฐ
และสอดคล้องกับการจัดสรรงบประมาณและความต้องการของประชาชน
พร้อมกล่าวอีกว่าวันนี้ไม่อยากพูดถึงเรื่องการเมือง
และขอให้ทุกคนช่วยกันทำความดีทำเพื่อประชาชนคนไทยทุกคน